อย่างที่บอกว่าเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลล่ะค่ะ
อยากที่จะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่าให้หนึ่งชีวิตต้องเสียไปกับคำว่ารอค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าให้หนึ่งชีวิตต้องเสียไปกับคำว่ารอ
บันทึกความทรงจำที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
น้องปวดท้องมากมากจนต้องส่งตัวฉุกเฉินจากโรงพยาบาลชะอำไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเพชรบุรี
พอไปถึงพยาบาลบอกให้รอรอรอแล้วก็รอ
ทั้งที่น้องปวดท้องมากจนนั่งไม่ติดเก้าอี้
รอนานจนน้องช็อกหมดสติล้มลงไป
จึงรู้ว่าน้องมีอาการเส้นเลือดใหญ่ในกระเพาะแตก
แต่หลังจากนั้นน้องก็น็อกและหมดสติไปอีกหนึ่งครั้ง
แต่รอบนี้ไม่สามารถปั๊มหัวใจให้กลับมาได้
น้องไม่กลับมาแล้วเพราะคำว่ารอเพียงแค่คำเดียวเท่านั้น
แล้วก็ถูกแชร์ออกไปตอนนี้เนี่ยมากกว่า สองแสน ครั้งแล้วค่ะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาล

คนไข้เนี่ยเดินทางมาถึงโรงพยาบาลเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
เสียชีวิตในเวลาสี่โมงครึ่ง
คือพอน้องเดินทางมาถึงโรงพยาบาล

แล้วก็เอ็กซาเรย์ประมาณบ่ายสองโมงค่ะ
จากนั้นเวลาใกล้บ่ายสามโมง
น้องก็หมดสติเป็นลมไป
เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวคนไข้เข้ามาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ให้น้ำเกลือ
พอผลเอ็กซาเรย์ออกมาแพทย์ก็เริ่มสงสัยค่ะว่า
อาการของน้องไม่น่าจะใช่โรคกระเพาะ
ก็เลยทำการเช็คอาการอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยการส่งตรวจด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์
พอได้ผลคอมพิวเตอร์ออกมาก็คือเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
ก็รู้ทันทีว่าเส้นเลือดใหญ่ในสวงอกของน้องแตกค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลนั้นไม่สามารถทำการรักษาได้
ก็รีบประสานกับทางโรงพยาบาลราชบุรี

แต่น้องก็มาเสียชีวิตซะก่อน
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกนะคะว่า
เราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่า
ถึงจะรู้ว่าเส้นเลือดใหญ่ในสวงอกของน้องแตก
ซึ่งก็ถือว่าเร็วแล้วไม่ได้ล่าช้าอะไร
เพราะว่าโรคประเภทนี้วินิจฉัยธรรมดาจะไม่สามารถตรวจพบได้

และทางเราก็ได้ทำการดูแลรักษาอยู่ตลอด

โดยหลังจากนั้นแพทย์ที่ให้การดูแลก็มาพูดคุย
ทำความเข้าใจกับญาติของน้องนะคะ
ซึ่งทางญาติเองก็ยอมรับในผลการรักษา

ให้มีการผ่าตัดเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิต

และส่งรายงานไปยังกระทรวงสาธารณสุข

ล่าสุดทางด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาบอกนะคะว่า
ได้สั่งการให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
สุขภาพที่ห้าเป็นผู้ดูแลและเข้าดำเนินการตรวจสอบ
รวมถึงรวบรวมข้อมูลสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ